เบิดไทม์ไลน์วงการบันเทิงนะคะ

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีข่าวไหน

ไลค์มาหน้าไหนก็เจอแล้วเนี่ยค่ะ

เขาจะแถลงข่าวเรื่องครบซ้อนนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยดิฉันก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า

คือเขาเป็นนักร้องเพลงเขาดังมาก
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน

อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะดังมาสิบกว่าปีแล้วปรากฏว่ามันเกิดเรื่องค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังจะได้เข้าใจชัดๆค่ะ
เริ่มจากวันเสาร์ก่อนวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะช่วงเช้าค่ะมีภาพหลุดออกมา
ว่าคุณป๊อปปองกูลแต่งงานภาพนี้แหละค่ะ ซึ่งดิฉันก็หลายคนก็เข้าไปยินดีแต่ว่าไม่มีเพื่อนดาราเลย

สักคนคุณโอ๊ตปาโมดก็ไม่ได้ไปฉันถามแล้วบอกไม่รู้เพิ่งรู้พร้อมกัน
พอตกเย็นเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคนเข้าไปส่องอ้าวโทษนะคะเจ้าสาวไม่เหมือนกับคนที่เคยเห็นตลอด
คุณโบค่ะซึ่งคุณโบซึ่งเป็นแฟนอีกคนเนี่ยค่ะเขาก็ออกมาโพสต์นะคะ
บอกว่าอย่ามาถามโบเลยค่ะเพราะว่าโบเองก็เพิ่งรู้พร้อมกัน
สรุปก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าครบซ้อนหรือเปล่าจนกระทั่งเนี่ยค่ะโซเชียลก็เริ่มขุดนะคะ
เพราะว่าสิบสี่กุมภาวาเลนไทยก็ยังไปสวีทคนชื่อโบคนนี้นะคะ
นะคะก็เป็นหลานบุษบาดาวเรืองด้วยนะไปสวีทวันเกิดยี่สิบสองกุมภาหนักกว่า

สวีทกันพาไปทานข้าวด้วยกันแล้วยี่สิบสามวันรุ่งขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
แต่งงานแล้วจะเล่าให้ฟังคือเพื่อนของคุณโบเล่าให้ฟังว่าคุณโบตื่นเช้ามา
ด้วยความไม่รู้ คือยังไม่กดไลค์รูปเจ้าสาวอะคุณปา ใช่ ใช่ เพราะว่าน้องชาแต่ง ในเพจ wedding อะเหรอ
ยังไปชมเลยว่าสวยมากเธอเข้าใจไหม
กลายเป็นว่าเจ้าสาวของแฟนเราตกออกตกใจกันไป

พยานทั้งสองฝ่ายก็ออกมายืนยันว่าจริงคุณป๊อปคบหาทั้งคู่แบบเปิดเผย
เจ้าสาวอาจารย์ปลาเนี่ยคบมาสิบสี่ปี

แล้วก็เปิดร้านด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านผีที่เนี่ยที่ลงภาพเนี่ยคุณผู้ชม
โดยหลังจากนั้นค่ะคนก็ถกเถียงกันมากมาย

ดึกนะคะประมาณตีสามตีสี่โพสต์เลยนะคะ
บอกว่าไอจงไอจีทวิตเตอร์ยอมรับว่าครบซ้อนเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วคือเขาไม่เคยรู้มาก่อน
เพื่ออยู่กับพูดตรงกับเมียอีกคนนึง
เอาไว้แท็กลูกกับคนอีกคนไม่เหมือนกัน

แล้วก็คือต้องขอโทษด้วยหลายคนที่แบบมามองเขาอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ยังพูดแบบคือตอบแบบนางฟ้า
บอกว่าหากจะโจมตีป๊อปเธอเองก็เจ็บด้วย
แล้วก็จากนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
และขอเวลาตั้งหลักสู้กับตัวเองค่ะ
หลังจากนั้นโซเชียลเข้าไปถล่มคุณป๊อปเป็นโจ๊กเละมากค่ะ

ป๊อปมางานตอนเช้าเสร็จปุ๊บหายไปเลย

เขาบอกว่าอาจจะไปสารภาพกับโบช่วงเวลานั้น

เดี๋ยวไปฟังนะคะคลิปเสียงจากงานแต่ง

ผมอาจจะรู้จักไม่ครบทุกคนแต่ว่าก็ วันนี้มองไปก็รู้สึกอุ่นใจที่ลึกเลยนะครับ
คาดหวังว่านะครับก็คงจะ มีความสุขไม่มากก็น้อยในงานของพวกเราบ้างนะ
แล้วก็ ผมทั้งสองคนอาจจะเป็นคนแสดงความรักไม่เก่งนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักก็คงไม่ใช่เรื่องการแสดงออกอย่างเดียวนะครับ
ก็คงเป็นการสานต่อแล้วก็เป็นการดูแลความผูกพัน
เหล่านี้ก็ยังทำอยู่เสมอ
คนเมาส์ด้วยนะคะว่าคือในงานคุณป๊อปอย่างที่เห็นพูดแปลกพี่ลึกอะ
แล้วคือหน้าตาตึงเครียดตลอด
คือกลับมาตอนสี่ทุ่มไม่ทำอะไรนะหิวสั่งกะเพราเสร็จแล้วก็เดินเข้างานเฉยเลย

ซึ่งผลพวงจากเรื่องราวทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ก็มีคนไปตามสัมภาษณ์เจ้าของงานอีเวนต์ที่เคยจ้างคุณป๊อปไปร้องที่เขาใหญ่อะ

เพราะว่าคนมันก็ติดภาพแล้วพูดตรงคุณป๊อปเพลงอะไรอะ
เพลงรักเอยต่างแล้วคนมันไม่

แล้วคือตัวเองพูดตรงเป็นคาสโนว่าขาเบียด

บอกว่าไม่จ้างแล้วงานหนักมาก

พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ซึ่งหน้าเหมือนเขา

ตอนแรกคือหน้าคล้ายแล้วคนทักผิดตลอด

น้องชูใจซึ่งเพิ่งวันเกิดวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
บอกว่าสงสารชูใจทำไมพ่อเจ้าชู้

แล้วเขาก็เคารพนะคะพี่ชายคุณป๊อป
แต่มันก็เป็นเรื่องของพี่อยากให้เขาเคลียร์กันเอง

คุณโอ๊ตปาโมดก็เป็นคนหนึ่งที่โดนกันไปนะคะ
แล้วก็ล่าสุดพี่โค้ชพี่โจ้โจอี้บอย ดูมือถือสไลด์ไปโดนกดปุ่มหัวใจ
ข่าวของคุณป๊อปกลายเป็นว่ามีความเคลื่อนไหว
มีข่าวพาดหัวพี่โจ้ออกมาด่าเลย
ชอบแฮชแท็กชอบแฮชแท็กพักบ้างนะ
ซึ่งนะคะเขาก็จะไปแบบว่าแถลงข่าวกันที่นั่นนะคะ
ก็สี่โมงเย็นค่ะตั้งไทม์ไลน์ไว้เลย
ซึ่งตกดึกกำลังดูแดงเดือดอยู่
แล้วก็พูดตรงคุณโบคุณปาโดนด่าเยอะมาก
คุณโบก็บอกเธอต้องรู้แน่นอน

เออทำไมแบบปล่อยให้เอาพูดตรงให้ผัวตัวเองไปหลอกคนอื่นอีก
แล้วมันเป็นเวลาเป็นแบบว่าสิบสิบปี
ไม่จบคุณผู้ชมมันมีอีกทวิตเตอร์หนึ่งมาตอนมาสี่ทุ่ม

แต่งงานไปเธอคิดดูสภาพ

ไปกว่านั้นมีคนขุดคลิปสมัยที่ไปเปิดบ้านรายการที่นี่หมอชิดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นคลิปภาพเคลื่อนไหวเลยนะคะที่เขาแบบว่า
คุณเป๊กผลิตโชคเอาภาพที่เขาแฟนที่ไม่เคยเปิดเผยมาดูนะคะ
ว่าเนี่ยขอดูแฟนหน่อยปรากฏชาวโซเชียลไปดู
มันก็คือคุณปา เฮ้ยแล้ว แล้วคือคนคุณโบจะไม่รู้ได้ไง นั่นแหละ
โหกลายเป็นคำถามถกเถียงกันวุ่นวายมาก
ครบซ้อนแต่งมีข่าวลือไปอีกว่าจริงแต่งงานแล้วกับอาจารย์ปา
อยู่อยู่กินกันมานานแล้วอย่างนี้เหรอ จดทะเบียนสมรสไปเลยข่าวลือเยอะมากมีลงมีลูกมีท้องเยอะไปหมดเอาเป็นว่าสี่โมงเย็นใจเย็นนะคะ
แล้วก็มารอฟังพร้อมกันจากปากคุณป๊อปเนี่ยแหละค่ะ
คุณป๊อปปองกูลคนนี้ที่ขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ต้องออกมาแถลงข่าวแล้วแหละเพราะอะไรมันมีหลายประเด็นที่คนเขาได้ถามไง
เงียบอยู่อย่างนี้นะมันจะบอกว่าเรื่องไปกันใหญ่
ต้องออกมาพูดรอติดตามนะจ๊ะ